ค่ะกลับมาเบรกนี้มาที่คุณแม่ลูกหนึ่งยังสวยกันบ้างดีกว่า
ชีวิตดีเหมือนแบบโรยมาด้วยดอกกุหลาบก็จริงคุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกเลยว่าเมื่อวานนี้นะคะงานในวงการก็ยังไม่หายคลอดน้องแล้ว
คัมแบ็คก่อนอัปเดตเรื่องราวตอนนี้หน่อยเป็นคุณแม่เนาะ

การเป็นแม่ไม่ได้เป็นปัญหากับการทำงานเลย

ตอนแรกบอกเลยว่าร้องไห้แทบทุกวัน
เครียดจนน้ำตาซึมว่างไม่ได้หยิบมือถือขึ้นมา
ดูลูกตลอดคิดถึงแต่ลูกคุณผู้ชม
แพทิเซียนี่นะบอกเลยว่าหนูกลัวตัวเองมาก
กลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคจิตค่ะ
โหแรกเครียดแรกก็แบบ

เหมือนเป็นโรคจิตเลยค่ะดูลูกตลอดเวลา

เรียกว่าว่างปุ๊บเปิดกล้องเลย
ตอนนี้เริ่มชิลขึ้นแล้วแต่แรกผีบ้าเลยอะ
แบบฉันมองจอโทรศัพท์คิดถึงลูกมาก
คุณแม่ทุกคนเป็นแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่ด้วย
ส่วนเรื่องของการกลับมาทำงานวงการบันเทิงตอนนี้
แล้วละครเพิ่งจบไปในบทบาทเนาะเมียน้อยสุดแซ่บอย่างนี้เจ้า
บอกเลยว่าดีใจที่คนดูชอบแล้วก็กระแสตอบรับดีเกินคาดสนุกท้าทายความสามารถถ้ามีโอกาสอยากจะเล่นแบบนางร้ายๆแบบนี้อีกค่ะ ค่ะมีแต่คนบอกว่าแพทยูไปเล่นร้ายเถอะ ไปเล่นแบบบทแบบไม่ต้องเล่นแล้วหวานๆน่าสงสารแต่เรากลับสนุกนะคะรู้สึกว่าเออมันมันท้าทายนักแสดงในตัวเราที่เราได้ทำอะไรที่มัน

ต้องบอกว่าเขาเป็นคนดูแลครอบครัวดีมากจริงนะคะ